หัวหน้าพักอนาคตใหม่ออกมาระบุว่า
หากย้อนเวลากลับไปได้ยังยืนยันจะให้พักกู้เงิน
เพื่อทำกิจกรรมทางการเมืองเหมือนเดิมนะครับ

ดังนั้นผมเชื่อว่าการทำของพวกเราโปร่งใสแล้วก็จริงใจ ให้เงินกู้กับพรรคก็ไม่ได้ทำแบบหลบๆซ่อนๆหรืออุบอุบยิบยิบแต่ทำอย่างเปิดเผยแล้วก็พูดกับสมาชิกพูดกับผู้สนับสนุนของพรรคในที่สาธารณะด้วย ไม่ได้กลัวว่ามันมีความผิด นะครับก็สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันทำให้เราเรียนรู้ว่าถ้าสังคมจะเอากันอย่างนี้
ไปสร้างพักต่อไปทำอะไรก็อยากให้โปร่งใสกัน
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่

และเปิดสาขาทั่วประเทศด้วยความโปร่งใสตรวจสอบได้
ซึ่งหากย้อนเวลากลับไปได้ก็จะให้พักกู้เงินเช่นเดิม
แต่หากสารรัฐธรรมนูลตัดสินยุบพักอนาคตใหม่
ส่วนตัวเชื่อมั่นว่าสอสอที่เหลืออยู่ทั้งหมด
จะพร้อมใจกันไปพักใหม่ที่เตรียมสำรองไว้แล้ว
ผมมั่นใจอย่างหนักแน่นว่าพรรคอนาคตใหม่นะครับ
ถึงแม้จะถูกยุบไปแล้วสอสอของเรา

พรรคอนาคตใหม่คือการเดินทางไม่ใช่พรรคการเมืองนะครับ
ดังนั้น หกสิบสี่ คนที่เหลือ
ผมมั่นใจมากว่า หกสิบ บวกลบนิดหน่อย
จะเดินทางพร้อมกันไปอยู่ที่พักใหม่
เพื่อสืบสารเส้นทางการเดินทาง
แนวอุดมการแนวนโยบายของพรรคต่อไป

หากนางสาวปรินาไกลคุบจะตรวจสอบที่ดินของมารดา

ไม่ว่าจะประชาชนหรือนักการเมือง
ซึ่งในการประชุมคณะกรรมาธิการปปช.

เลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอรัปชัน
เขาให้ข้อมูลเกี่ยวกับที่ดินของนายทวี

สสราชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐ

ลุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติจริง

ว่าร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผารัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีส่วนช่วยเหลือ
เนื่องจากเจ้าหน้าที่สปกรไม่เคยดำเนินคดี

แถมโยนคดีให้พลตำรวจเอกศีวรางรังสิตพรามนกุล

รับผิดชอบเองจนเกิดความล่าช้า
ทำให้นายศิระเจนจาคะสสพักพลังประชารัฐ
ที่ร่วมประชุมอยู่ด้วยตำหนินายวีระ

ของนางสาวปารีนาและบุคคลในรัฐบาลอย่างเดียว
แต่กลับไม่ตรวจสอบที่ดินของนางสมพร

มารดาของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
จนทำให้เกิดการโต้เถียงกันขึ้น
ตรวจสอบของท่านปรินามีใครจ้างไปหรือเปล่า
หรือจะต้องจ้างคุณวีระ
ไปตรวจสอบที่ดินของแปลงที่ท่านรังสิกร

หากมีการให้คุณวีระเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเป็นการตรวจสอบที่ดินแปลงนี้
ถ้าแปลงนี้ต้องจ้างไหมถ้าจ้างเดี๋ยวผมจะ
ท่านท่านท่านนะครับท่านศิราอย่าพูดถึงขนาด
คือในเมื่อคุณไปตรวจสอบตรงนั้น

คุณก็เห็นอยู่ว่ามีการกระทำความผิดนะครับ
ช่วยไปตรวจสอบด้วยถ้ามีค่าใช้จ่ายมาบอกผม
ผมเรียนแล้วเรื่องนี้คุณปารีนารู้ดีกว่าผม
เพราะคุณปรินาเป็นคนตรวจสอบเป็นเจ้าของเรื่อง
ต้องให้คุณปรินาตามเรื่องสิครับ
และที่สำคัญเรื่องนี้ไม่มีใครมาร้องกับผมครับ

คุณอย่ามากล่าวหาอย่างนี้นะครับ
มากล่าวหาว่า เรื่องถ้าใครจะร้องนี่ต้องมาจ้างผมเนี่ย
ขณะที่นางสาวปารินาออกตัวรับอาสาตรวจสอบที่ดินของนางสมพร
จากอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับของตัวเอง

แต่ที่ดินอีกฝ่ายยังไม่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม

ดิฉันยินดีรับเรื่องของคุณแม่ธนทร

ดิฉันยินดีรับเรื่องนี้ไปตรวจสอบ
เพราะเป็นพื้นที่ของดิฉันที่มีความช่ำชอง
หลังออกจากห้องประชุมนางสาวปารินาระบุท้ายที่สุด

ดึงเรื่องที่ดินของนางสมพรไปตรวจสอบเอง
ทั้งที่ตัวเองพยายามคัดค้านแล้ว

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน